พาไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีนะคะที่เป็นเหตุไฟไหม้บ้านของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีนะคะ
ขณะเดียวกันทางผู้ใจบุญเองก็อยากที่จะออกมาให้ความช่วยเหลือในการที่จะสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ด้วยค่ะ
กรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านในหมู่สองตำบลกฤษณาอำเภอบางปลาม้าที่จังหวัดสุพรรณบุรี
โดยเป็นบ้านของเด็กหญิงฉัดมณีขำดีอายุ สิบสี่ ปี
เด็กนักเรียนชั้นมสองโรงเรียนบางแม่ม่ายรัฐราชรังสฤษดิ์นะคะ
โดยเด็กหญิงฉัดมณีเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณยายคุณแม่แล้วก็น้องวัยสี่ขวบ
ซึ่งครอบครัวมีฐานะยากจนแล้วก็ลำบากค่ะ
หลังจากที่เพลิงไหม้ครั้งนี้ได้เผาผลันทรัพย์สินภายในบ้านไปจนหมดสิ้น
แต่ละคนก็เหลือเพียงแค่เสื้อผ้าที่สวมใส่ชุดเดียวเท่านั้น
ยิ่งสร้างความลำบากแล้วก็รันทดใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ต่อมามีหน่วยงานจากองค์การองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน

มีทั้งอบตกฤษณาเหล่ากาชาติจังหวัดสุพรรณบุรี
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี
รวมถึงยังมีมูลนิธิต่างๆเข้ามาช่วยเหลือเยียวยา
แล้วก็มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค
เต็นต์ที่พักชั่วคราวในเบื้องต้นให้กับน้องแล้วนะคะ
นางดวงพรโกศลอายุสามสิบสองปีแม่ของเด็กหญิงฉัดมณีเนี่ย

ตอนนี้มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยที่เข้ามาช่วยเหลือ
โดยเฉพาะเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องอุปโภคบริโภค
แต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือการสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัยใหม่ค่ะ
เพราะหลังจากที่ไฟไหม้บ้านก็ไม่เหลืออะไรเลย
เงินจะปลูกบ้านใหม่ก็คงจะไม่มี

ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
สำหรับหน่วยงานหรือมูลนิธิ
แล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ
อีกหลาย ๆ ท่านที่ให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวของเรา

ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะทางหน่วยงานหลายที่ก็เข้าไปดูแล
แล้วก็นำเรื่องไปดำเนินการในการช่วยเหลือเรื่องการสร้างบ้านให้แล้วค่ะ
ส่วนผู้ที่ต้องการจะช่วยเหลือนะคะ
สามารถโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงของนางดวงพรโกศลได้
เราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนี้แล้วนะคะ
ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางบัวทอง

เลขที่บัญชี สาม ห้า สอง สอง สาม สอง สี่ หก แปด เจ็ด ค่ะ
ก็ใครที่อยากจะช่วยเหลือกับครอบครัวนี้ก็สามารถโอนเงินไปได้